ท่านผู้ชมครับมีเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ที่อยู่ที่จังหวัดตราดนะฮะอยู่กลางสวนยางพารา นะครับ ค่ะ
บ้านหลังเนี้ยย่าทวดอยู่กับหลานสองคนคุณย่าก็อายุหกสิบแปดแล้ว
หลานเป็นหลานสาวอายุสิบห้าแต่ว่าเป็นเด็กออทิสติก
ดูฮะไหม้จนไม่เหลืออะไรเลยนะครับย่าออกไปเมื่อเช้าตอนตีสี่นะ
กรีดยางยางพารากรีดแต่เช้ามืดค่ะด้วยความเป็นห่วงก็เหมือนกับทุกครั้ง
เวลาออกจากบ้านเนี่ยย่าจะปิดประตูล็อกบ้านเอาไว้เลย
เพราะว่าหลานเป็นออทิสติกกลัวว่าเดี๋ยวจะตื่นมาแล้วเดินออกไปหาไม่เจอ
อยู่ดีเกิดเพลิงลุกไหม้บ้านนะฮะไหม้อย่างหนักด้วย
เด็กออกจากบ้านไม่ได้ คนมาเห็นก็ช่วยไม่ได้ เพราะประตูมันล็อก
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะฮะเดี๋ยวไปดูตอนที่ย่ามาเห็นนะครับ
มาเห็นว่าหลานเนี่ยเป็นศพอยู่ที่บ้านที่ไหม้เกรียมเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ร้องแทบขาดใจเลยฮะ โอ้ยกูไม่ไปก็ไม่มีอะไรโอ้ยกูเรียนลูกมึงตายเลย

อยู่ที่บ้านวังกระสังตะมนต์คลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะฮะ
กว่าที่เจ้าหน้าที่จะมาดับเพลิงแล้วก็ใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีเนี่ย

ก็ไหม้ไปคันหนึ่งนะครับย่าบอกว่าเมื่อเช้าเช้ามืดออกไปกรีดยาง
ความจริงสวนยางก็อยู่ห่างจากบ้านสามร้อยเมตรล็อกประตูบ้านเอาไว้
เพราะว่าหลานสาวเนี่ยเป็นออทิสติกนอนอยู่ในบ้านกลัวตื่นมาแล้วจะเดินออกจากบ้านไปเดี๋ยวหาไม่เจอ
แล้วได้ยินเสียงเหมือนเสียงระเบิดเกิดขึ้นนะครับก็เลยรีบกลับมาดูที่บ้าน
วิ่งกลับมาถึงบ้านพบว่าไฟกำลังไหม้บ้านนะฮะ
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะครับเป็นญาติญาติกันนะครับเป็นผู้ชายเขากรีดยางอยู่เหมือนกันนะครับ
ไม่ไกลจากบ้านรีบวิ่งมาดูพยายามจะเข้าไปช่วยเด็กหญิงที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะฮะ
ยังเห็นว่านั่งอยู่บนที่นอนพยายามเอามือปัดไฟที่กำลังไหม้ตัวเอง
คือน้องเขาเป็นออทิสติกไม่รู้จะทำยังไงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แถมประตูบ้านก็ล็อกอีก เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เห็นอย่างเงี้ย ใช่
ตรงช่องไม้ของช่องฝาผนังบ้านอะ แต่ช่วยไม่ได้เข้าไปไม่ได้
พยายามเอามือเข้าไปเอื้อมเข้าไปจะไปดึงออกมา
ถูกไฟไหม้หน้าด้วยอะเขาอะแต่ช่วยไม่ได้ครับ
แล้วก็มันมีเปลวไฟลุกๆอยู่แล้วก็เลยวิ่งมา มันก็ไม่ทันแล้วแหละมาถึงก็ไฟก็ท่วมขึ้นหลังคาไปแล้ว ไฟมันติดข้างฝาผนังแล้วมันก็คอยขึ้นหลังคาไปเรามันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ ผมมางัดห้องงัดห้องแล้วก็งัดไม่ออกแล้วก็ไปข้างหลังมันจะมีช่อง พอดึงได้ก็ดึงออกมาได้สองแผ่นไม้กระดานอะไฟมันเต็มห้องแล้ว ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย ขึ้นไปกระโดดช่วยแล้วไฟมาคอกนี่ฮะ จับไฟฟ้าแล้วดึงหลางเขาออกมา

เอาไว้ค่ะตอนที่ออกไปกรีดยางเข้าใจว่าก็สภาพของหลอดไฟสาย
ไฟในบ้านหลอดไฟมันระเบิดมันเป็นประกายแล้วมันก็ลุกลาม
ติดสายไฟไปถึงตัวบ้านถึงหมอนถึงมุ้งถึงที่นอนของเด็ก